ตกใจมากเลยไม่ได้ตั้งใจอะไรเลย

เอ๊ะทำไมเราไม่ได้ไปไปเฝ้าพ่ออะไรอย่าง เงี้ย โอ เค

สักพักมีเอกสงค์เอกสารมา

แต่อันนี้สติแตกแล้วเราพูดอะไรออกไปวะ

ก็ถ้าพ่อผ่าตัดอะแล้วแบบว่า พ่อผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ย อ่า
พ่อผ่าตัด เออแล้วแบบว่าพ่อ ป้าผ่าตัดด้วยอะไรด้วย
ขภาพแข็งแรงแล้วพ่อไม่เคยผ่าตัดอะไรอย่างนี้ไง

พ่อก็ดีขึ้นแล้วซ่าแล้วฮะดูทีวีอยู่ด้วย
โอเค พ่อเขาถามว่าอ้าวจะหยุดรายการแล้ว

มาในชีวิตในชีวิตในแองจี้ที่แบบว่าช็อก

มันมีข่าวแบบนี้ออกมาทุกคนก็จะตกใจไงว่า
พี่จะหยุดทำพิธีกรมันเป็นไปไม่ได้

ไม่มีแต่วันนี้ต้องขอบคุณนะ

อย่างแรกขอร้องอย่าโทรมาปลุกก่อนสิบโมง

ตั้งแต่เมื่อคืน เลยแม่ หนูก็ไม่ได้ นอน ข่าวมาตั้งแต่แบบเช้ามืดเลย
หนูก็บอกว่ายังไงดีพี่หนุ่ม
หนูก็เรื่องซีเรียสมันต้องพี่หนุ่มต้องโทรคุยกับพี่มดแล้วล่ะ
มดกว่าเราจะมีวันนี้กันมาได้อะโอ้โห
เราก็เหนื่อยกันมาเยอะแล้วไม่ใช่เหรอทำไมตัดสินใจอะไรกันอย่างนั้น

โอ้ หวานออกสื่อ วันหนึ่งตอนที่แบบว่า จริงๆไม่เคยพูดไม่เคยพูดหวานพูดจะด่ากัน คือวันหนึ่งอะไม่เอาพูดมาก็ด่าสิพูดต่อหน้าทำไมล่ะ เดี๋ยวรอพี่หนุ่มมา นี่
วันหนึ่งอะฉันเคยเขว ฉันเคยเขวกับชีวิตเมย์วันที่แบบเมื่อก่อนเคยดังคู่กับกฤษศรีภูมิเศรษฐ์ มาคู่ ดูอยู่ไหมวันนี้ดูอยู่ไหมพี่หนุ่มอ่ามาคู่
ตอนนั้นเขวกูจะอยู่ในวงการบันเทิงยังไง
อยู่ดีมารพจนโผล่เข้ามาชื่อกัญชัยกำเนิดพลอย

แล้วก็อยู่กันมาถึงสิบเอ็ดห้าปีแบบว่าเออพี่หนุ่มถ้าสมมุติวันนี้ดูดิ
วันที่แบบท้อมันท้อนะเรื่องอะไรเก่งทุกอย่างแต่เรื่องพ่อไม่เก่ง

มันไม่เก่งไม่มีใครเก่งหรอกในโลกนี้ใช่ใช่หมด
แล้วมีพ่ออยู่คนเดียวอะย่าก็ตายไปแล้วอะ
ก็เหลือพ่อคนเดียวแล้วอะก็ช็อกอะเม
แล้วเพิ่งรู้ว่าจัดรายการแล้วจะต้องอ่านข่าวด้วยแล้วจะจัดรายการ
เฮ้ยเขาทำกันยังไงวะอะไรอย่างนี้ทำไม่เป็น

ขอโทษที่ทำให้เป็นข่าวใหญ่โต
แล้วก็ขอบคุณกัญชัยขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง
ขอบคุณอ่านข้อความทุกคนเลยส่งมากันเต็มเลยอะ

ไม่ทำพิธีกรก็ไม่รู้จะทำอาชีพอะไรแล้ว

อ้าวเดี๋ยวมดบอกจะขึ้นรายการใหม่ ไม่ก็ได้
ไหนก็ได้ที่นี่พร้อมเสมอ อ๋อที่นี่ยังอยู่ค่ะ

ที่นี่ต้อนรับแล้วไปที่ที่ให้คุณแม่พักพิงแล้วอบอุ่นเสมอ
บางปีกว่าเวลา
ขอบคุณไทยรัฐขอบคุณโพลิพัทด้วยนะคะ เร็วจริงๆอะ เรื่องคุณแม่ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สดกว่าไทย